ลูกชายของทางเวโรธลังประเสริฐ
ซึ่งนักกีฬาอย่างเวโร่เนี่ยก็เป็น

ลูกชายเขามีอาการป่วยหนักต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลภูมิพลครับ
เหตุเกิดในวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาน้องฟากัสเนี่ยมีอาการไข้สูงแล้วมีอาการชักเกร็ง
แล้วก็ศีรษะฟาดไปกับโต๊ะหัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งนาทีครับ
แล้วก็มีอาการสมองบวมจากแรงกระแทก
ล่าสุดเข้ารับการผ่าตัดแล้วแล้วก็มีอาการเส้นเลือดหัวใจตีบอีกครั้ง
ใครนะครับที่ต้องการจะช่วยเหลือสามารถช่วยเหลือได้ครับ
บัญชีของเวโรจน์ ลังประเสริฐธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สาม แปด แปด ศูนย์ นะครับ
บนหน้าจอและถ่ายรูปไว้ได้เลยนะครับ